สวัสดีครับ

ว่า

คิดดู

สวัสดีครับ

ไปนั่งพักผ่อน

มันมีไหมตำรวจบอกว่าหลานหนู หลานหนูตาย

เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเพิ่งจะเมื่อวานนะคะ
เป็นการอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้น

เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อย
เหตุทำให้เด็กผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิต

ครอบครัวนี้เนี่ยมีลูกชายคนนี้เป็นคนโตนะคะ
แล้วลูกชายคนนี้ก็ไปเสียชีวิต

บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าข่าวเรื่องนี้เนี่ยน้อยมาก

แล้วก็ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่ได้อยู่ในสถานสถานการณ์

หรือว่าจะเล่าอะไรซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า

แล้วก็ฟ้องคดีกันนะคะ
แล้วก็สามีคือคุณพ่อของครอบครัว
เพิ่งจะตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเอง

ซึ่งจะบอกได้ว่าโยงหรือไม่โยง
คำพิพากษาไม่มีใครสามารถบอกได้นะคะ

แต่ถ้าจากการให้สัมภาษณ์ของครอบครัวก็บอกว่า
จริงแล้วไม่ได้มีอาการอะไรมาก่อนเลย
จะจะมีอารมณ์ที่สดใสซะด้วยซ้ำไป

แต่ก็จากข้อมูลรายงานข่าวเช่นเดียวกัน
ที่บอกว่าคุณพ่อของครอบครัว
ออกจากงานประจำมาเพื่อรวบรวมหลักฐาน
เพื่อสู้คดีให้กับลูกชายที่เสียชีวิตไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอเกิดขึ้นเมื่อวาน
ทำให้มีคำให้สัมภาษณ์ของตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายนะคะ

แล้วก็มาที่รองลงมานะคะในเขตพื้นที่ใหญ่

พบชนก็คือท่านชันเทพศรีสเวทนะคะ

ซึ่งเป็นงานของสนดินแดง
ตามที่คุณผู้ชมทราบข่าวตั้งแต่ตอนเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งสอนอดินแดงเนี่ยณตอนนี้
ผู้กำกับสนเป็นคนละคนกับณวันที่เกิดเหตุ
ทีมงานเราได้คุยกับทั้งสองท่าน
ภูมิกับปัจจุบันท่านก็

ท่านก็บอกว่าอยู่ในอำนาจศาลเป็น
เป็นงานที่อยู่ในชั้นศาลอยู่แล้ว
ท่านก็ไม่อยากจะไปยุ่มย่ามในส่วนที่ไม่ใช่งานของท่านแล้วนะคะ
ในขณะที่อดีตผู้กำกับท่านก็ให้ข้อมูลกับทางทีมงานเอาไว้
บอกว่าในส่วนของงานตำรวจเองนะตอนนั้นก็มีบางอย่าง

ซึ่งถ้าท่านออกมาพูดก็จะเป็นการไปแตะหน่วยงานอื่นอีกนะคะ
เอาล่ะคราวนี้เราก็ดูจากข่าว
เราก็จะเห็นซุ่มเสียงของครอบครัว
ที่พุ่งเป้าไปที่การทำงานตั้งแต่ชั้นแรกก็คือ
ตำรวจสนดินแดง

เพราะว่าเราไม่สามารถหาตัวได้ว่าตกลงใครคือเจ้าของสำนวน

เพื่อจะไปหาผู้ที่ทำสำนวนเองเราไม่ได้นะคะ
เราต้องเลยใช้คำสัพพนามว่าเป็นงานของสอนอดินแดง
ทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวก็ไม่มีกระจิกกระจายอะไรล่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องจัดงานศพของคุณพ่อของครอบครัวเขาก่อน

แต่ที่คนคาใจคือตกลงยังไง
คดีนี้สูญเสียไปแล้วสองของครอบครัวนี้
แล้วก็ต้องจบไปแบบนี้หรือไม่

ซึ่งคนที่จะมาตอบดิฉันอาจจะไม่ตรง
แต่อาจารย์ก็มักจะมาในวาระแบบนี้
คือเราไม่แน่ใจว่าเราควรจะคุยกับใครดี

รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี

ไม่เพราะผมผมไม่ได้เข้าถ้ำไง

แล้วก็มาคดีนี้เนี่ยเอาเป็นความเข้าใจแรกของคนก่อน

พอมีการอ่านคำพิพากษาเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้ามองเร็วนะมองแบบเร็วก็คือว่า
คำพิพากษาอาจจะมีส่วนหรือไม่
ต่อการตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองของคุณพ่อ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่คำอธิบายถัดมา
ญาติเนี่ยพุ่งไปที่สอนอดินแดง

ทีนี้เรียนปิดข้อมูลก่อนเอาหลักการกฎหมายก่อนอาจารย์
ทั้งหมดที่ผู้พิพากษาของสารชั้นต้นใช้ในมือ
เป็นการทำงานของสนดินแดงสนพื้นที่
กับอายการผู้ทำคดีนี้เท่านั้นถูกไหมคะ

สารเรียกนอกเหนือจากที่ตำรวจและอายการทำขึ้นไปได้ไหมคะ?

ถ้าสารรู้ว่ามันมีพยานหลักฐานที่จำเป็นสารก็เรียกได้

หมายถึงส่วนใหญ่แล้วคือสารก็ไม่เรียกนอกเหนือจากรายการที่ทำขึ้นไป
ปกติไม่เรียกนะครับปกตินี้ไม่เรียก
ไม่เรียกเพราะไม่รู้หรือไม่เรียกเพราะไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
มีอำนาจบางทีศาลเขาจะเรียกสำนวนอายการมาดูก็ได้
เรื่องนี้เราบอกว่าคนที่ฟ้องก็คือพนักงานอายการ
ที่ท่านบอกว่ามีพยานเจ็ดปากแต่มาไม่ครบ
แล้วคุณพ่อคนตายเนี่ยนะ
ก็เคยไปพบพนักงานอายการ

แล้วก็สอบกล้องวงจรปิดให้ด้วย
ผมเข้าใจว่าที่สอบกล้องวงจรปิดเนี่ย
คุณพ่อคงจะเป็นคนไปขอ

สำนวนเนี่ยมาในอายการจะไม่รู้หรอก
ตรงไหนมีกล้องไม่มีกล้องเนี่ยเราไม่รู้

ท่านลาออกมาจากงานแล้วก็มาบอกว่า

ซึ่งอันนี้เป็นปกติที่เราทำ

คุณโกศลวัฒน์บอกว่ารองโฆษกก็บอกขอแล้ว

แล้วก็สองคือกล้องวงจรปิดคือแทนตาคนเห็น

ที่ถูกกล่าวถึงในข่าวนี้มีหนึ่งคน

มีการยื่นโดยคุณพ่อของตัวพยานเองนะคะ

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าศาลก็จะไม่รับฟังถูกไหมอาจารย์

คำถามที่สองก็คือเมื่อไหร่จะหาย

ผู้ต้องหาหรือจำเลยถูกควบคุมตัวหรือถูกขังหรือเปล่า
แปลว่าอะไรคะไปเกี่ยวอะไรกับจำเลยถูกขัง
ถ้าจำเลยถูกขังในศาลต้องพยายามเร่งรัดให้คดีเสร็จโดยเร็ว

ถ้าพยานป่วยและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหาย
อันนี้เราไม่รู้เนื้อข่าวนะไม่รู้เรื่องเลยนะ
ถ้าจำเลยถูกขังอยู่เนี่ยศาลก็ต้องเร่งรัด

แล้วปัญหาที่สองก็คือว่าถ้าเราพิจารณา

อาจารย์ในกรณีที่มีการยื่นว่า
พยานผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะรักษาตัวอยู่แล้วมีใบรับรองแพทย์เนี่ย
แล้วในศาลชั้นต้นไม่สามารถที่จะมาเป็นพยานให้ได้
คำถามคือสมมุติว่ามีการอุทธรณ์

ในสารอุทธรณ์เนี่ย มันสอบอะไรไม่ได้แล้วนี่
คือสารอุทธรณ์และเรียนเข้าใจถูกไหม
สารอุทธรณ์อ่านตามที่สารชั้นต้นพิพากษามา
รวบรวมพิจารณาจากพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนของศาลชั้นต้น
แล้วอ่านคำพิพากษาด้วยไหมคะ?

ต้องอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้นแล้วก็สิ่งที่ใช้สู้กันในศาลชั้นต้น
โดยที่สารท่านผู้พิพากษาสารอุทธรณ์ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเรียกใครมาถามแล้ว
ไม่แน่ถ้าเห็นว่าถ้าเห็นว่าพยานอย่างนี้
น่าจะสอบสวนจะเบิกความได้
อาจย้อนสำนวนไปให้สารชั้นต้นพิจารณาใหม่ก็ได้
ผู้พิพากษาที่เป็นคือชั้นศาลอุทธรณ์ไม่ใช่ศาลที่จะนั่งบันลังก์แล้วก็ถามถามถามฟังถามถามไม่ใช่ไม่ใช่อ่านอย่างเดียว อ่านจาก
ดำเนินการ ใช่ไหมคะ แล้วอะไร ครับ ถ้าจำเป็นถ้าจำเป็นนะ

คือ อาจารย์มันไม่มีบอกไว้เหรอว่า

ถ้าสารเห็นว่าไอ้ข้อความตรงนี้ยังขาด

แล้วสารชั้นต้นอาจจะพิจารณาพิพากษาใหม่

แต่นั้นต้องขึ้นอยู่ว่าดุลพินิษฐ์ของผู้พิพากษาสารอุทธรณ์สั่งก่อนนะใช่ไหมคะ สมมุติก่อนครับ ไม่ใช่คดีต้อง
อุทธรณ์ก่อน ไม่ดิฉันสมมุติว่าอุทธรณ์ สมมติว่า เพราะดูซุ้มเสียงอัยการอุทธรณ์แน่นอน ที่ท่านกุศลวัฒน์

ถ้าอ่านทั้งหมดแล้วเห็นว่าต้องเพิ่ม
จะสั่งให้สารชั้นต้นเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งสมมุติก่อนดิฉันก็ขออนุญาต ศาลทำได้อยู่

พยานคือพยานผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เนี่ยสมมุติว่าหายอะ

เท่ากับว่าถ้าเราเป็นฝั่งโจทย

คือเราตัดพยานนี้ทิ้งไปได้เลย

ถูกไหมอาจารย์ พยานไหนพยาน
พยานคนที่บอกว่า รักษาตัวอยู่อะอ๋อ

ไม่แต่จำเลยเขาสามารถสู้ได้นี่อาจารย์ค่ะ

ตอนสารชั้นต้นยังป่วยแล้วตอนนี้จะจำอะไรได้

อาจจะสู้ทีนี้ว่าถามว่าจำได้หรือไม่ได้

เขาเบิกความตรงกันไหม
หรือพอมาเบิกความแล้วบอกจำไม่ได้ก็คือจบ

อาจารย์แต่เนี่ยมันยากมันยากที่ฝ่ายผู้เสียหายนะ

คือจะไปยากที่ผู้เสียหายไม่ได้ยากที่ฝั่งผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยนะ

เพราะฉะนั้นแปลว่า ถ้าเอาตามข่าวประจักษ์พยานคนนี้คนสำคัญคนนี้เนี่ย
ต่อให้หาย ต่อให้ท่านผู้พิพากษาสารอุทธรณ์สั่งให้สอบเพิ่ม
ต่อให้มาเบิกความเพิ่ม
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประโยชน์หรือง่ายต่อผู้เสียหายถูกไหม

ว่าเวลาคิดคือถ้าคิดของจริงมันไม่ง่ายอะ ไม่ง่ายอะไม่ง่าย มันไม่ง่าย
แต่มันก็มีมันมีวิธีการคือ
คือจริงแล้วที่ฟังที่รองโฆษกสำนักงานในการสุดพูดเนี่ยนะ
มันจะมีคดีที่เกี่ยวพันธุ์อีกคดีหนึ่ง

คือบอกว่าจริงแล้วคดีนี้นะคะ
และจริงนักข่าวเราเนี่ยนะคะก็ตามข่าวเหมือนกันนะคะ
บอกว่ามันมีคดีพ่วงอีกคดีหนึ่ง
แต่ไปขึ้นอีกศาลหนึ่งเป็นสารเยาวชน
ผู้จำเลยคนนั้นเป็นเด็ก
อายุไม่เกินอายุไม่เกินสิบเก้าก็ต้องไปขึ้นที่ศาลเยาวชน ซึ่ง
ซึ่งสำนวนเนี่ยมันก็ต้องดูว่าในคดีนั้นเป็นยังไง
ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติในคดีนั้น

ถ้าสมมุติคดีนั้น ผู้ต้องหารับสารภาพเนี่ย
เราก็จะสอบผู้ต้องหาคนนั้นใหม่ให้เป็นพยาน

แต่ต้องก่อนที่สารชั้นต้นจะพิพากษา

ของคดีอาญาสารอาญาจะพิพากษา

สมมุติว่าคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารชั้นต้น

ที่ร่วมกระทำกับผู้ต้องหาอีกคนนึงที่เป็นเยาวชน
แล้วสมมุติถ้าสมมุติว่านะผมก็ไม่รู้เรื่องนั้น
ถ้าเยาวชนคนนั้นรับสารภาพ
รับสารภาพนะต้องบอกว่ารับสารภาพนะ
เพราะว่าพยานนั้นป่วยหมดแล้วไง
ถ้าไม่รับสารภาพก็อาจจะลงโทษไม่ได้

เราก็จะใช้ตัวตัวน้องคนนั้นที่อยู่ในสารเยาวชน
สอบให้เป็นพยานแล้วมาใช้ในคดีนี้

ท่านพูดไว้ก็มีการพูดถึงคดีเยาวชนชาย

เป็นผู้ต้องหาร่วมอยู่ระหว่างการสืบพยานของสารเยาวชน
คืออันนี้คาอยู่ที่สารเยาวชนนะ ครับ

อ่านไปแล้ว เท่ากับจบแล้ว อ่า

ถ้าอุทธรณคดีที่สารอาญายังไม่จบ
เดี๋ยวคือจะใช้จะใช้ผู้
แต่ว่ามันแต่อ๋อผมเข้าใจแล้ว

เพราะว่าคดีนี้มันจบไปแล้ว ศาลชั้นต้นมันจบ จบที่ศาลชั้นต้นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง
จริงอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หลักกฎหมายเนี่ยแปลว่าตอนนี้ครอบครัวผู้เสียหายก็จบอีกทางหนึ่งแล้วถูกไหมคะเพราะว่าตอนนี้

คดี อ้าวก็คดีสารชั้นต้นอ่านไปแล้วนี่คะ

ผมนั่งคิดอยู่ตั้งนานแล้วบอกก็คุยกับจอมขวัญต้องคิดเยอะ

คือคดีเนี่ยนะการฟ้องคดีมันมีคนฟ้องได้สองคน
คนหนึ่งพนักงานอายการคนหนึ่งผู้เสียหาย
ทีนี้ผู้เสียหายนี่คือคนตาย
เด็กที่ ตายใช่ไหมครับ คนที่จะทำการแทนเด็กคนนี้ได้คือแม่เขา อืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่เขาหรือพ่อเขามีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดีเอง
เอาหลักการก่อนนะ อายการฟ้องแล้วถ้าสองคนนี้เขาฟ้องต่างหาก
ถ้าอยู่ในสารชั้นต้นด้วยกันก็มารวมกันพิจารณาเข้าด้วยกันก็ได้
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งแต่ในขณะนี้เนี่ย สารชั้นต้นตัดสินไปแล้ว
แต่แม่คนตายยังไม่ได้ฟ้อง
คุณแม่ถ้ามีพยานหลักฐานที่นอกเหนือจากปรากฏในสำนวนของอายการเนี่ย
ก็อาจจะฟ้องได้ ยื่นฟ้องได้
แต่ถ้าจะฟ้องหมายความว่าคดีที่อยู่ที่อายการต้องยังไม่ถึงที่สุด
เพราะกฎหมายบอกว่าไงการกระทำผิดครั้งเดียวเนี่ยปกติฟ้องสองหนไม่ได้
แต่ไม่ไม่เกี่ยวกับผู้เสียหายหรือผู้หรือพนักงานอายการเป็นคนฟ้องแยกกันได้
ถ้าอายการอุทธรณคดียังไม่ถึงที่สุดสิทธิในการดำเนินคดียังไม่ระงับ
คุณแม่ก็อาจจะมาฟ้องแต่คำถามที่สองมันก็ยากเหมือนเดิมนั่นแหละ
เอาพยานที่ไหนมาฟ้อง ถ้าเอาพยานเดิมขึ้นไต่สวนมันก็ไม่มีมูลอีกแหละ
เพราะพยานมันไม่พอ นี่แหละที่มันอยู่ที่บชนเนี่ย
ชนจะหาพยานหลักฐานอะไรมาประกอบได้ไหม
ซึ่งคาดว่าอายการอุทธรณ์แน่
แต่คงต้องดูคำพิพากษาก่อนค่ะ
คือที่ฉันถามแบบสมมุติว่าถ้านะคะ
คือไปข้างหน้าว่าถ้ามีการอุทธรณ์
แล้วสมมุติว่าผู้พิพากษาสารอุทธรณ์ให้เพิ่มสอบเพิ่ม
คนที่จะดำเนินการคือสารชั้นต้น
แต่ว่าประจักษ์พยานคนที่ว่าถ้าเอามาก็อาจจะถูกสู้โดยฝ่ายจำเลย
เพราะฉะนั้นทางนี้ถ้าถามว่าทำได้ไหมอาจจะเป็นไปได้
ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ผู้พิพากษาหลังจากที่มีการอุทธรณ์
ทางที่สองคือกรณีของ ผู้ต้องหาร่วมที่มีคดีอยู่ในสารเยาวชน
แต่อันนี้ต้องถือว่าจบไปแล้วเนื่องจากสารชั้นต้นเพิ่งอ่านไปเมื่อวาน

เดี๋ยวกรณีคุณแม่ทำอย่างไรครอบครัวทำอย่างไร
ตำรวจสามารถทำอย่างไรได้บ้าง สั่ง ดิฉันไม่แน่ใจใช้คำว่าลื้อคดี
ดูสำนวนใหม่สั่งให้สอบเพิ่มทำอะไรได้ไม่ทราบ
เอาแค่สองทางนี้ก่อนถ้าสองทางนี้สรุปอย่างชาวบ้านอย่างดิฉันนะคะครับ
ยากทั้งคู่สำหรับฝ่ายผู้เสียหาย
ไม่ว่าจะมีทางไหนก็ยากทั้งหมด
โอ้โหดิฉันว่าดิฉันก็สรุปแรงแล้วนะ
ถูกแล้วไง เดี๋ยว ขอพักสักครู่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆช่วยกันคิด
ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มัน ไม่รู้จะไปทางไหนแบบนี้
อะไรบ้างที่พอจะช่วยคิดกันได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาที่ทางที่สามที่อาจารย์ปรเมศบอกว่าถ้าจะทำ อืม

เดี๋ยวนิดเดียวคืออันนี้เวลาเวลาฟ้องเนี่ยนะคะ

ส่วนพนักงานอายการเนี่ยเป็นเป็น
ฟ้องแทนรัฐฟ้องแทนรัฐเราก็ฟ้อง
ตามมาตรายี่สิบแปดมันมีคนฟ้องได้สองคน

ถ้าอายการฟ้องแล้วผู้เสียหายอยากจะขอเข้าร่วมเป็นโจทย์
คือช่วยกันพิสูจน์ความผิด
ก็ยื่นเข้ามายื่นในคดีสารก็อนุญาต
ทางที่สองผู้เสียหายไปฟ้องคดีเอง
ถ้าอยู่ในสารเดียวกันหรือสั่งสารกัน
สารก็อาจจะรวมคดีเข้ามาด้วยกัน

ขณะนี้คดีถ้าคดีไม่ถึงที่สุด
คือคดีสิทธิในการดำเนินคดีอาญาระงับระงับ
ทั้งของอายการและของผู้เสียหาย

คำว่าไม่เด็ดขาดคือยังไม่ครบสามสาร
ไม่ใช่สมมุติว่าอายการไม่ดีกาคดีก็ไม่อุทธรณ์
คดีก็เสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ชั้นศาลต้น
แต่ถ้าอุทธรณ์ไปแล้วสารอุทธรณ์ตัดสิน
แล้วไม่มีการดีกามันก็เสร็จเด็ดขาดในชั้นนั้นจบตรงนั้น

คือว่าจริงคำว่าเสร็จเด็ดขาดมาแล้วแต่อย่างเช่นสุดที่ชั้นต้นก็ได้

หรือจะไปสุดดีกาก็ได้สุดดีกาก็ได้
แต่อย่างอันนี้ที่โคศกศาลออกมาบอกว่ายังไม่ได้สุด
เพราะว่า ยังต้องรอดูว่าอายการจะอุทธรณ์

ว่าขึ้นอยู่กับคนที่จะอุทธรณ์คือผู้เสียหายเป็นคนบอกอายการ

อายการจะเป็นผู้ตัดสินใจแต่ว่าเราก็รับฟัง
แบบเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเราก็รับฟังผู้เสียหาย
ตั้งแต่ต้นเลยนี่ผมผมไม่ได้ดูสำนวนนะ
แต่ดูจากที่ท่านโกศลวัฒน์แถลงเนี่ยบอกว่า
อายการขอกล้องวงจรปิด

อายการไม่รู้หรอกตรงไหนมันจะมีกล้องวงจรปิด

แต่การที่พูดถึงกล้องวงจรปิด
ผมเชื่อว่าพ่อคนตายหรือท่านผู้ตายคนนี้

อาจจะไปร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานในการ

อายการก็แจ้งให้ตำรวจ

จะไม่เอามาให้เพราะว่ามันจะเป็นกล้อง

อย่างที่บอกตั้งแต่ช่วงเมื่อสักครู่นี้

คุณพ่อของเขายื่นร่วมกับใบรับรองแพทย์นะคะ

กล้องวงจรปิดเป็นประเด็นพอสมควร อืม
แล้วกล้องวงจรปิดจากการเข้าไปดูพื้นที่
คุณผู้ชมคือเราจะเห็นกล้องวงจรปิดอยู่อยู่ตัวหนึ่ง
ที่ที่คาดว่า
คือตรงต้นซอยถ้าตามข่าวตรงต้นซอยเนี่ยไม่มีปัญหา
แต่เพราะเอิญว่าตรงต้นซอยมันไม่ไปถึงที่เกิดเหตุ
แต่ทีนี้มันมีข่าวออกมาที่บอกว่ามันมีกล้องวงจรปิดเนี่ย

คุณผู้ชมจากการตรวจสอบโดยนักข่าวนะคะ

ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เขาหรือครอบครัวเขาไปขอ

หรือมีคนไม่ให้ความร่วมมือนะกี่ตัวไม่รู้

ทีนี้เรามีอีกข้อมูลหนึ่งก็คือว่า
เราก็ไปถามคนทำงาน
ตำรวจท่านก็ให้ข้อมูลมาชุดหนึ่ง

แต่การขอไปแล้วก็มีปัญหาจากหน่วยงานเจ้าของกล้องเหมือนกัน
แต่ทั้งหลายทั้งปวงที่บอกคุณผู้ชมคือฟังหูไว้หูค่ะ
สรุปเราไม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาจากใครกันแน่
แต่ครอบครัวติดใจเรื่องนี้พอสมควร
ติดใจเรื่องนี้พอสมควรเพราะเขาไป

สองเขาไปหาแล้วเขาไม่ได้มา

สองไปหาแล้วหรือตำรวจไปขอแล้ว

ใครเป็นเจ้าของใครเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเขา

ตอนที่มีการยิงคุณสนทิจำได้ไหมกล้องสนทิลิ้ม
กล้องวงจรปิดกลายเป็นกล้องดัมมี่

มันยังมีเราก็ไม่รู้ไม่รู้จริงว่านี่มันคืออะไร
แต่ว่าผมยืนยันนะว่าถ้าคุณโกศลวัฒน์พูดอย่างนี้
แสดงว่าผู้คุณพ่อคนตายเนี่ย

เราไม่รู้หรอกกล้องมันอยู่ที่ไหนบ้าง

เอาล่ะทีนี้การรวบรวมพยานหลักฐานเรื่องนี้

ฟังตามข่าวว่ามีคนห้าหกคนลุมทำร้าย
คำถามก็คือว่าพยานคนนี้บอกได้ไหม
ว่าห้าหกคนนั้นหน้าตารูปภัณฑ์อย่างไร
แล้วทำไมมันมีผู้ต้องหาในนี้คนหนึ่ง

แสดงว่านี่คดีนี้มีผู้ต้องหาสองคนที่เห็นเห็นอยู่นี่นะ
เห็นไหม คือถ้าเอาตามผู้สื่อข่าวรายงานนะคะ ในในข่าวเนี่ยเขียนไว้บอกว่าบัญชีพยานโจทย์มี ยี่สิบแปด รายการ ครับ
รายการอาจจะเป็นพยานบุคคลพยานเอกสาร
มีพยานบุคคลซึ่งส่วนใหญ่เป็นพยานแวดล้อมไม่เห็นเหตุการณ์
เพราะฉะนั้นประจักษ์พยานเนี่ยเผลอจะมีแค่ทางฝั่งโจทย์นะอาจจะมีแค่คนเดียวคือน้องที่ป่วย

ข่าวแค่นี้เพราะข่าวได้ข้อมูลน้อยมากเลยอาจารย์

คือสิ่งที่รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดบอกคืออายการเสนอพยานโจทย์เจ็ดปาก
อันนี้แสดงว่าพยานบุคคลมีแค่เจ็ดปาก

สิบเอ็ด รายการนั้นน่าจะเป็นพยานเอกสารแผนที่เกิดเหตุประกอบกับอะไรก็ว่ากันไป

ใช่ไหมเอกสารต่างอีกยี่สิบเอ็ดรายการ

คือต้องระบุหมดนะจะยื่นอะไรที่ศาลต้องบอกกันก่อน

ไหนมาถึงกล้องก็ตกลงไม่รู้ว่าจะไปตามเอาประเด็นไหนนะ
ถึงไปดูวันนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะกล้องมันคงไม่เก็บภาพ

ขอกลับมาที่ประจักษ์พยานที่เขาเรียกกันคือพยานเห็นพยานเห็น
อาจารย์สมมุติเราตัดน้องคนที่ป่วยทิ้งนะคะที่ตัดเขาทิ้งเพราะว่าก็คงสู้ยากใช้เขาสู้ในคดียาก
คำถามคือมีคดีตัวอย่างไหมที่ไม่ต้องมีพยานเห็นแต่ผู้เสียหายสู้แล้วสู้ชนะด้วยอะมีไหมคะ
เนี่ยผมยกตัวอย่างในคดีคำพิพากษาฎีกาปีห้าสอง แปดสิบสามปีห้าสองระหว่างคุณเบญจวรรณกับพันตำรวจตรีสมเกียรติเอาแค่นี้พอนะ
สารวินิจฉัยเลยสารวินิจฉัยเลยสารบอกว่า

ติกามาสารเขาเขียนชัดนะเขาบอกว่าเนี่ย
คดีที่ไม่มีประยักษ์พยานคงมีแต่พยานแวดล้อมที่บ่งชี้ว่าผู้ใดเป็นคนร้าย
เขาบอกว่าทำไมอะเนี่ยบอกว่า
คดีที่ไม่มีประจักษ์พยานคงมีแต่พยานแวดล้อมบ่งชี้ว่าได้เป็นคนร้าย
ก็ไม่อาจนำคดีดังกล่าวมาฟ้องจำเลยรับผิดได้
เพราะไม่มีพยานทุเรียนลักษณะท่าทีกัน ซื้อให้สารอุทธรภาคสี่ย้อนสำนวนกลับไป
อย่าเอาเรื่องประจักษ์พยานอย่าเอาเรื่องการเขียนฟ้องที่ไม่ครบเนี่ย
มาเป็นเงื่อนไขในการยกฟ้องนี่คือตัวอย่าง
ตัวอย่างชัดเจนเลยว่าไม่มีพยานในตัวบทกฎหมายเนี่ย
พยานอะไรก็ได้ที่พิสูจน์ได้ว่าจำเลยกระทำความผิด
แต่เรามักจะติดอยู่กับพยานประจักษ์พยาน
ถ้านึกกันออกคดีฆ่าข่มขืนฆ่าแล้วข่มขืนครูสาวที่สระบุรี
ยังนึกออกไหมเชื่อดคอไม่มีประจักษ์พยาน
สารก็ลงได้ หรือแม้แต่คดีแปดศพ
ที่พบตรลงไปทำก็ไม่มีใครเห็นตอนยิงได้ยินแต่เสียงปืน
มันมีพยานแวดล้อมบ่งชี้ได้ว่าไอ้ทั้งสี่ห้าคนเนี่ยเป็นคนร้าย

แต่อันนั้นต้องมัดแน่นถูกไหมอาจารย์

เพราะว่าในทางกลับกันคือถ้ามันไม่ชัดจริงแล้วลงโทษผิดคน

คือปัญหาสุภาษิตทางกฎหมายเขาบอกแล้วไง
คนผิดสักสิบคนดีกว่าลงโทษคนไม่ผิดเพียงคนเดียว
ทีนี้อาจารย์ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติ
ภาษาชาวบ้านอย่างที่ฉันสรุปถูกไหมว่า

คดีที่ไม่มีพยานเห็น

แล้วคดีนี้เนี่ยอายการเขาอาจจะมองว่า
เขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น
เช่นสารชั้นต้นบอกแค่นี้
แต่ถ้าอายการเขาบอกไอ้ไปจากพยานแวดล้อม

เรามีหน้าที่อายการสารสูง
มีหน้าที่ตรวจสอบคำพิพากษาของสารชั้นต้น

ค่ะอาจารย์ขออนุญาตแทรกนิดเดียว

ต้องใช้คำว่าอะไรถึงจะไม่ละเมิดอำนาจศาล

จะสู้คดีต่อจากคำพิพากษาที่ออกมาไม่
ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของสารชั้นต้น

เราไม่เห็นพ้องด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ไม่ไม่ไม่ เวลาเราเขียนซึ่งอันนี้ไม่เข้าลักษณะละเมิดไม่ได้เข้าลักษณะวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เกี่ยว
จะเขียนอย่างนี้ด้วยความเคารพต่อคำพิพากษาของสารชั้นต้นโจทย์

ไม่เห็นพ้องด้วยกับคำพิพากษาเพราะเห็นว่าคำวินิจฉัยของศาลอาจยังคลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงและไม่ต้องด้วยข้อกฎหมาย
ประการจึงขออุทธรณ์คำพิพากษาศาลชั้นต้นต่อศาลอุทธรณ์ อันนี้เป็นคำ

เราเราไม่ได้บอกว่าสารตัดสินไม่ถูก

เราไม่พูดว่าสารตัดสินไม่ยุติธรรม

ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราเคารพคำพิพากษา
แต่อันนี้ว่าไปตามสิทธิ์กฎหมายในการสู้กัน

แล้วไม่รู้ว่าขณะที่เกิดเหตุมีเนี่ยนะ

แล้วคุณแม่ไปฟ้องภรรยาผู้ตาย
เป็นโจทยื่นฟ้องและเอาพยานอันนี้มาให้
ก็ยังมีโอกาสแต่ต้องไต่สวนนะ

เพื่อให้ใช้สิทธิ์ของผู้เสียหาย
ในฐานะที่เป็นแม่ทำแทนบุตรผู้ตาย

แต่เห็นภาพพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

คดีหลักอันนี้อุทธรณ์ต่อถึงจะทำได้

แล้วแม่ค่อยไปฟ้องเองเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าอย่างที่อาจารย์ประเมฆบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า

มีสิทธิ์คือที่ที่เขาเรียกว่าฟ้องเองฟ้องเองใช่ไหม

แต่ว่าถ้าแม่จะฟ้องเองเนี่ยแปลว่าคดีหลักคดีนี้

แปลว่าอายการต้อง อุทธรณ์ต้องอุทธรณ์

แล้วก็ต้องมีพยานหลักฐานที่ดีกว่านำเสนอในศาลชั้นต้น
ไอ้พยานหลักฐานที่ดีกว่าเนี่ยวันนี้
ถ้าพูดกันนะเราพูดกันอย่างเป็นธรรมนะ
อยู่ที่บรชนจะทำกันได้แค่ไหน
ถ้าบรชนทำไม่ได้ก็คือจบ

เหมือนที่พนักงานสอบสวนเคยใช้เคยใช้กันอยู่เนี่ย

ความน้อยเนื้อต่ำใจของผู้เสียหายด้วยนะคะ
ทั้งที่ต้นรายการคุณผู้ชมเห็นญาติเขาพูดแล้วก็
นักข่าวก็ได้ข่าวมาเหมือนกันเหมือนกับว่า
คือเขาก็ดิ้นเองในข่าวก็เขียนว่า
คุณพ่อของครอบครัวซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย
ก็ลาออกมาเพื่อรวบรวมเหล่านี้เดินเรื่อง

แล้วมันก็มีข่าวว่าที่บ้านก็ไปตามหากล้อง

กรณีที่แม่จะฟ้องเอง
ไม่ได้แปลว่าแม่ต้องไปหาเองนะ

คือโดยหลักการแม่คงต้องมีพยานแล้ว
อันที่หนึ่งแต่พยานอาจไม่สมบูรณ์
ถ้าวันนี้ถ้าพนักงานสอบสวนหรือบชนจะช่วยเหลือ
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมอย่างที่พบตรท่านว่าเนี่ยนะ

อะไรที่ดีกว่าเราใช้ในศาลชั้นต้น
แล้วไปยื่นฟ้องแล้วก็ไต่สวน
ถ้าสารไต่สวนมีมูลก็เริ่มต้นสืบพยานกันได้

ต้องไม่ให้สารอุทธรณ์ไปบังคับสารก็ไม่ได้นะ
อุทธรณ์ต้องไม่พิพากษา

คือถ้าคดีแรกเสร็จเด็ดขาด
ไอ้คดีที่สองหยุดทันทีเลย
เพราะสิทธิในการดำเนินคดีอาญาระงับ
เมื่อมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาด
ซึ่งดีการเหล่านี้ไม่เคยมี

ใช่ไหมมันไม่ใช่มืดมนต์ซะทีเดียว

ดิฉันก็มีคำว่าแต่อาจารย์แต่ยากมากนะคะ ยาก

เกิดมาสามปีแล้วถอยกลับไปนี่ยาก
เพราะว่าทุกอย่างมันควรจะตั้งแต่คดีหลัก

แล้วถ้าแม่เขาต้องเข้ารักษณะฟ้องเอง

แล้วก็ขอความอนุเคราะห์จากสภาธนาย
เนติบัณฑิตทนายอาสามาช่วยทำให้

อาจารย์กรณีของผู้ต้องหาร่วม
แต่ว่าอีกคนไปขึ้นที่สารเยาวชนใช่ไหม

คนนั้นเนี่ยจริงแล้วสามารถมาเป็นพยานให้ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ถ้าเขารับสารภาพ นะ หรือว่าสารลงโทษและคดีมันจบ
พอมันจบแล้วสอบเด็กคนนั้นไม่เป็นพยาน

แต่วันนี้มันสอบไม่ได้แล้วล่ะ
ถ้าเด็กเขารับสารภาพว่าอย่างนั้น

ก็ต้องเรียกเด็กคนนี้มาเป็นพยาน
ซึ่งเขาจะเป็นให้หรือไม่ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่

แล้วเขาเป็นพวกเดียวกับคนที่ยกฟ้องไปแล้วเนี่ย

นี่คือความยากของการดำเนินคดี

สารเป็นที่พึ่งสุดท้ายไม่ใช่หรอก
จริงแล้วพนักงานสอบสวนนี่คือที่พึ่งสุดท้ายจริง
ถ้ารวบรวมพยานหลักฐานหมด
ครบของอายการเขาจะดูแค่ว่าหนึ่งพอฟ้อง
สามารถพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์ได้
อาจารย์ขอเป็นประเด็นสุดท้าย
คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะผู้เสียหายเนี่ย
มีหน้าที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

ไม่มีหน้าที่ต้องรวบรวมแต่อาจจะต้องบอกพนักงานสอบสวนว่า
ใครน่าจะเห็นกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหน
ที่เหลือการรวบรวมเป็นอำนาจของพนักงาน
พนักงานสอบสวนคือคือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสอบสวน
และจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าถ้าดิฉันไม่เหมานะ
แต่ถ้าเกิดมีพนักงานสอบสวนสักคน
ในกรณีคดีอะไรก็แล้วแต่บอกผู้เสียหาย
บอกว่าไปหามาไปเอามาสิไปเอามา

ก็เห็นอยู่แล้วเยอะ
เราไม่ต้องทำใช่ไหมคะ

เพียงแต่บอกว่าพยานมันอยู่ตรงไหนบ้าง

พอแล้วที่เหลือเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน

แต่ว่าความยุติธรรมต้องมาก่อน

ช่วยกันทำ อ่า เขารู้กฎหมายเยอะกว่าเรา
อย่าตัดสินใจแบบไม่มีทางเดิน
คือถ้าฟังจากอาจารย์มาคดีนี้ยากผู้เสียหายยากแต่ไม่ใช่ไม่มีทางแต่ต้อง
มาสอนและคุณภาคภูมิวันนี้สวัสดีค่ะ